อะเดี๋ยวบ่ายนี้เย็นนี้รู้เรื่องค่ะนะก๊อฟนะ

ทีนี้มันมีประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์

หรือว่าแค่แกล้งเฉยปรากฏว่านักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วมันคือเรื่องจริงเห็นไหมคะ
ปิดเมนชั่วคราว สิบถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้ามตาย
เท่านั้นแหละค่ะพอป้ายนี้ปรากฏออกสื่อออนไลน์ไปนะคะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคนก็บอกแหม
เรื่องของการห้ามตายเนี่ยมันห้ามตายได้ด้วยเหรอ?

มีคำชี้แจงออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
คือเป็นเสียงฮือฮามากเลยค่ะ
หลังจากที่มีป้ายนี้ปรากฏออกมานะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังวัดจุดเกิดเหตุเลย
ภายในวัดศรีสุธาวาสหรือวัดเลยหลงอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ
ไปติดตามข้อเท็จจริงไปหาความจริงว่าป้ายนี้มีอยู่จริงไหม
ปรากฏว่าคำตอบข้อแรกก่อนเลยนะมีอยู่จริงค่ะ
ตั้งตรงานอยู่หน้าเมนความยาวความกว้างของป้ายก็เนี่ยค่ะ
กว้างสักประมาณหกสิบเซนติเมตรยาวเมตรยี่สิบเซนติเมตร
เรามีโอกาสไปเจอกับพระมหาจักรพลสิริธโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเลยหลงนะคะ
เล่าที่มาที่ไปที่ไปและที่มาของแผ่นป้ายนี้บอกว่า
คืออย่างนี้เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเมนของวัดเนี่ยเป็นคนเขียนขึ้นมา
เนื่องจากต้องการแจ้งให้กับชาวบ้านได้ทราบว่าช่วงวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้
ทางวัดต้องการใช้พื้นที่เพื่อจัดการประชุมพระสังคาธิการประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคณะสงฆ์ภาคแปด
โดยจะมีพระสงฆ์สามเณรเข้าร่วมงานกว่าหกร้อยรูป
รวมทั้งจะมีการตั้งโรงทานอีกด้วย
ก็เลยจำเป็นต้องงดจัดพิธีชาปนกิจศพ
พร้อมกับย้ำอีกว่าเจตนาของเจ้าหน้าที่เนี่ย
แค่อยากจะให้คลายเครียดก็เท่านั้น
แต่หลังจากที่จัดงาน เรื่องของการประชุมพระสังคาธิการแล้ว
ทางวัดก็จะเปิดให้มีพิธีชาปนกิจศพได้ตามเดิมค่ะ